ทำไมเขาต้องมี อาเซียนครับ
ทำไมไปดูเอเชียใต้เขามีกรุ๊ปเล่นของเขา

คำว่าก้าวข้ามอาเซียนเราต้องชนะให้หมด

ทำไมกองหลังเรามันยังไม่พัฒนาแบบโดดเด่น สักทีนึง
เราอย่าลืมนะฮะว่าเราเราก้าวข้ามอาเซียนไม่ได้นะครับผมบอกถ้าเราเราเรายังยังคิดว่าเราเก่งแล้วเราเราจบเลย สวัสดีครับพบกันอีกเช่น
เคยกับเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับบุคคลในวงการกีฬาอยู่กับผมเจวรปัตรทุกวันพฤหัสบดีเวลาสองทุ่มทาง YouTube ไทยรัฐออนไลน์แล้วก็
เฟซบุ๊คไทยรัฐสปอร์ตนะครับครั้งนี้แขกรับเชิญก็ยังอยู่ในแวดวงฟุตบอลนะครับโค้ชโชคโชคทวีพรหม
กันคือเรื่องของการแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับ
การพัฒนานักเตะเยาวชนและก็ศักยภาพของนักเตะทีมชาติไทย
ชุดใหญ่ครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องของ
กองหลังในฐานะที่โค้ชโชคเนี่ยเคยเป็นอดีต

โค้ชโชค โชคทวีพรหมรัตน์ครับ
ฟุตบอล เยาวชนนะจนถึงทีมชาติชุดใหญ่ครับ
ช่วงนี้เราคุยกันเนี่ยมันก็เข้าสู่ช่วงอาเซียนคัพ

เรามีปัญหาตอนนี้ก็คือกองหน้ากองหลัง
ที่ค่อนข้างเห็นชัดนะครับแล้วเราก็คุยกันมานานแล้ว
แต่ว่าเราเอา part กองหลังเพราะกองหน้าเนี่ยมีคนพูดไปแล้ว นะครับครับ

เอากองหลังในระดับอาเซียน
หรือว่ากองหลังในระดับที่เราจะสร้างไปให้ไกลถึงระดับเอเชียครับ
ในยุคแต่พี่โชคเล่นมาจนถึงแบบวันนี้เป็นโค้ชแล้ว

กองหลังเรามันยังไม่พัฒนาแบบโดดเด่นสักทีนึง

เขาก็ยังมีคุณภาพที่จะยืนได้เป็นสิบสิบปีในทีมชาติ
แต่มันไม่มีรุ่นหลังๆขึ้นมาเพราะอะไร อืมเอ่อ
ก็คงคงคิดว่าต่างชาติ

ทั้งแบ็ค แบ็คซ้ายแบ็คขวาเต็มไปหมดตัวนี้
แต่ตัวเซนเตอร์คู่เซนเตอร์เนี่ยมันหายาก

เด็กยิ่งหายากปั๊บไม่ได้ลงด้วย
ถูกไหมครับแล้วเด็กไทยพอมันไปไม่ได้เขาต้องเอาต่างชาติคู่จบเลย
ก็อย่างมุมมองของผมนะฮะที่ที่ที่เราที่ที่อยู่กับวงการฟุตบอล
แล้วก็เล่นตำแหน่งกองหลังเนี่ยผมบอกเลยต้องสร้างตั้งแต่เยาวชน นะครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็เห็นได้ไม่กี่คนนะครับอย่าง ทรงชัยทรงฉ่ำ
ผมคิดว่าน่าจะที่ร่วมงานกัน
นะฮะอันนี้ผมน่าให้เขายืนระยะให้ได้แต่เด็กเมื่อไหร่ก็ตามที่ คุณลงตลอดเวลาเนี่ย
ร่างกายเขายังไม่ไม่พร้อมสมบูรณ์ โอกาสที่จะบาดเจ็บมันมีสูง อ่า
เล่นทั้งปีเลยแต่เด็กอายุสิบแปด สิบเก้าเนี่ยกระดูกพอกระดูกมันไม่ถึงคือ ร่างกาย
พวกนี้พอลงเยอะๆๆแล้วไปเจอเกมหนักตลอดเวลาเนี่ยนะร่างกายรับไม่ได้
จนสุดท้ายก็ต้องมาผ่าข้อข้อข้อข้อเท้า นะครับอันนี้คือเล่นไปเรื่อยบาดเจ็บแต่ฝืนเล่น
เหมือนกับโครงสร้างยังไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันทำให้เด็กพอไปถึงยี่สิบต้นๆเนี่ย
พอเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ drop หรือคุณบาดเจ็บคนอื่นแซงแล้ว
พอแซงปั๊บเสียดายโอกาสน้องๆที่ที่มีความสามารถสูง
คราวนี้ในมุมมองพี่โชติถ้าสร้างแบบใน ในการตัดสินใจกับตัวเองนะไม่ต้องไปสนใจแบบอะไรทั้งสิ้น
เหมือนที่บุรีรำบอกว่าผมจะสร้างเยาวชนในแบบของบุรีรัม
ครับ ทำทีมชาติเนี่ยล่าสุดน่าติดตามข่าว
นะคือเอาเด็กเดี๋ยวคัดเลยไปคัดที่บุรีรัมย์
แล้วก็รวมกับเด็กของบุรีรัมย์ด้วยในรุ่นพศเนี้ย
แต่สุดท้ายพอได้เด็กปั๊บเนี่ยต้องเก็บตัวที่บุรีรัมย์นะ อยู่กินนอนที่นั่นใครที่มาปุ๊บสมมุติเคยเรียนอยู่อือฮึ
ที่โรงเรียนที่กรุงเทพ เดี๋ยวทำเรื่องมาคุยกับกระทรวงศึกษา มาเรียนที่บุรีรัมย์หกเดือนทุกสามเดือนประเมินเสร็จคัดออกเด็กกลับคือคืออันนี้เราเราคุยอาจจะฟังแล้วแบบว่าไปไม่ได้ยากหน่อยสำหรับคนที่ต้องย้ายโรงโรงเรียนถูกไหมครับ แต่คราวนี้อันนี้คือจุดมุ่งหมายที่ดีกับอือฮึ
เด็กกินนอนสำหรับเด็กไทยมันจะประสบความสำเร็จ
เพราะเขาลองกับอะคาเดมี่เข้ามาอะ คราวนี้ตัดเรื่องของคุณเนวินไปอืม

ถ้าทำเยาวชนแล้วก็โฟกัสที่การปั้นกองหลังด้วยทำแบบไหนได้บ้างครับ
เออผมว่าต้องมีทีมยูทแน่นอนอยู่แล้วนะฮะตอนนี้เเรามีกมละ
ประเภทกประเภทขอ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ
ที่ที่โรงเรียนต่างๆที่เขาลงทุนกันมานะครับเยอะแยะมากมายอย่างอัสสัมชัญธนบุรี
เขาคัดทั่วประเทศนะฮะนั้นเอาหัวกะทิมาเลย ถูกไหมฮะ
เอามาหัวกะทิมาอยู่ที่เขาสองนะฮะอย่างเทพศิรินทร์เรามาเห็น
บอลเจ็ดสีเขาสามารถ ต่อกรท่าข้ามได้ อืม
สามารถต่อกรกับทีมที่ใหญ่ๆอย่างของอะคาเดมี่เมืองทองได้
อะไรอย่างเงี้ยนะครับแสดงว่าไอ้นั้นก็กินนอนเหมือนกันนะครับ
เขาเป็น โครงการเหมือนกัน นะครับผมว่าในมุมมองของผม ใช่ ใช่
ผมไม่ได้ว่าคุณเนวินท่านท่าน เอาไปอยู่ตรงบุรีรัมย์
เป็นประเทศไทยบุรีรัมย์ไม่ใช่อันนั้นก็เป็นตัวเลือกหนึ่ง
ให้เราได้เห็นมุมมองว่าสามารถทำได้ไหม อืมเขาจะได้สะดวกในการดูเด็ก
ตรงนั้นเพราะเขาใกล้ตรงนั้นถูกไหม อืม อ่าใช่ ถูกครับแต่ทีนี้ในในรายละเอียดต่าง
ปัญหามันก็มันก็ต้องตามมาหลายๆอย่างถูกไหมฮะอย่างเด็กถ้าไปอยู่
เขาคัดมาอยู่ที่โรงเรียนใหญ่ๆแล้วแล้วต้องไปอยู่ที่บุรีรัมย์
ถูกไหมครับ แล้ว แล้วโรงเรียนจะต้องโรงเรียนที่ไหนหรือถ้ากระทรวงศึกษา เข้าใจเลยครับ
ยกตัวอย่างเช่น ยังเรียนอสสัมทนทนเนี่ย พอเสร็จจากนู้น อ่าครับ
หน่วยกิตก็ต้องโอนกลับคืนมา อันนี้ผมว่าผมว่าน่าน่าจะโอเค
ตัวเด็กบางทีเขาเขาอาจจะชอบโรงเรียนนี้ศิษย์เก่าฉันเยอะ
เข้าใจครับคือ ชีวิตชีวิตนอกสนามเขาก็ค่อนข้างสำคัญ ก็เอออ่าใช่
คือมันมีเรื่องเรื่องนี้ที่คนคุยกันว่า

เดี๋ยวเด็กเนี่ยจะต่อเนื่องแน่ๆเรื่องการ ศึกษาอืม
แต่มันกลับมาที่จุดเริ่มต้นก่อนที่เด็กจะไป
เช่นเดียวกันแล้วผมเชื่อว่าบุรีรัมย์ก็ไม่ใช่ที่เดียวที่กินนอน อันนี้เราก็แชร์กันต
ที่เขาเขาอาจจะไม่ส่งมานั่นคือหนึ่งกับสองคือตัวของเด็กก็อาจจะไม่อยากมาเองด้วย
เพราะเขาก็อยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาก็เห็นการพัฒนาขึ้นไป สู่สโมสรของเขาแล้ว อืม
ของบุรีรัมย์มาแจมกันอะไรเงี้ยได้ไหม อะแล้วที่ศูนย์อีสานก็เป็นของบุรีรัมย์ไป อืม
ใต้เป็นของใครไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ อันนี้มัน
อย่างเนี้ยเราเราเห็นแล้วว่าคุณเนวินเขาเขาทำให้เห็นจริงๆแต่ ทีนี้ปัญหามันก็ต้องมีอยู่แล้วใช่
ถ้าเราแก้ปัญหาได้ผมว่าเป็นสิ่งสิ่งที่ดีนะครับ
อย่าลืมนะครับตอนนี้ ที่เราเห็นเนี่ยทำไมเวียดนามถึงได้พัฒนาถึงได้ขนาดนี้
ชุดใหญ่ของเขาเนี่ยแน่นอนที่เล่นกับดอร์ทมุนด์วันนั้นนะครับ
เขาเล่นชุดใหญ่แต่พอเล่นกับห้อง สิงคโปร์กับอีกที
หนึ่งเขาเอาชุดบีขึ้นมาเล่น เขาเพื่อต้องการดู

ได้เคลื่อนไหวหมดถูกไหมฮะแต่ของเราของเราก็
ชุดนี้ก็ชุดใหญ่ก็ชุดใหญ่เลยชุดยี่สิบสามปีก็อีกอีกกลุ่มหนึ่งเลยมัน
อาเซียนไม่ได้นะครับผมบอกถ้าเราเราเรายังยังคิดว่าเราเก่งแล้วเราเราจบเลย
ต้อง press ยังไง สี่สามสาม คุณเล่นยังไง ห้าสามห้าสอง คุณเล่นยังไง นะครับ
อันนี้คือคือเรามามาสอนในในสโมสรในทีมใหญ่อย่างเดียว
แต่เยาวชนเราไม่เคยจัดระบบให้เขาเลย
ครับอันนี้ยกตัวอย่างว่าได้ประโยชน์มากได้ประโยชน์หมายความว่าอะไร
ถ้าโค้ชเขา เอ่ออยากให้เล่นระบบไหนเนี่ยเด็กมันแป๊บเดียวมันมันสามารถนะครับสื่อสารแล้วก็สามารถเล่นได้เลย
ผมก็ได้ไปสัมผัสกับท่านนะครับ เพราะว่าเราก็ให้ท่านสอนในสนามเลย ให้แกสอนในสนาม นะครับ
สอนอื้อหือเราขนาดเป็นโค้ชนะ บางทีเรายังไม่ถึงเซนส์เขา เขาบอกวิธีคิดต่างๆเนี่ยต้องให้เด็กคิด อ่า ครับ
ให้เด็กตัดสินใจหน้างานเอง อ่า หน้างานเอง นี่ของเราไม่มีของเราเราต้องสั่งอย่างเดียว
เราหน้างานจากศูนย์ แต่ของเขาเนี่ยมันห้าหกเจ็ดโจทย์เลย โอ้โห
ใช่ให้เขาคิดพลิกแพลงเอาเองนะครับอันนั้นแล้วก็โค้ชจะเป็นคนอ่านรายละเอียดว่าเด็กคนนี้สามารถพลิกสถานการณ์ได้ไหม
แล้วเดี๋ยวมันจะโดดเด่นขึ้นมาจากการตัดสินใจ
ใช่โดยที่เด็กอายุ สิบหก สิบเจ็ดอะครับ นี่เขาสอนเขาขนาดนั้นเลย
เราเราก็เลยแบบว่าเออนั่นคือวิธีคิดที่ทำไมญี่ปุ่นเขาเลยแบบพัฒนาได้เร็วมาก
นี่คือการการสอนเขาตั้งแต่เยาวชน นะฮะแต่ถ้าเราไป อยู่ยี่สิบสามแล้วไปชุดใหญ่แล้วไม่ทันแล้ว ครับ
ช่วงนี้คุยกันในช่วงอาเซียนคัพกำลังแข่งขันพอดีไอ้คำว่า ก้าวข้ามอาเซียนเนี่ย
ถามทุกคนอดีตนักเตะทีมชาติไทยมาถึงคิวของพี่โชคแล้ว คำว่าก้าวข้ามอาเซียน อือฮึ
ในคำจำกัดความของพี่คืออะไรก้าวข้ามอาเซียน
วันนี้ ก้าวยัง อ่าถ้าผลถ้าผลงานนะวันนี้เรียกว่ามองข้ามใช่แต่ถ้า ก้าวข้ามเนี่ย ไม่ได้ มอง ข้ามไหม อ่า นะ
ไม่ได้นะครับฟุตบอลนะครับดูทำไมเขาต้องมี เอออาเซียนครับทำไมไปดูเอเชียใต้
เขามีกรุ๊ปเล่นของเขา African nation ครับหรืออเมริกาใต้ครับไอ้นั่นคือศักดิ์ศรีนะครับ อ่าอ่าใช่
ถูกไหมฮะเราศักดิ์ศรีในในเนี้ย นะครับไอ้พวกเอเชียครับเอเชียนครับอันนั้นโอเคนั้นระดับเอเชีย
แต่ในกลุ่มนี้กลุ่มเล็กๆตรงนี้ นะครับแต่คุณอย่าดูอย่าลืมนะครับประชากรทั้งเท่าไหร่นะครับอาเซียนทั้งเท่าไหร่
ถูกไหมครับ อันนี้คือตอนนี้มันมันใช้สงครามด้วยการกีฬาแล้ว ด้วยการพูดคุย เฮ้ยชาติฉัน นี่คือเป็นหนึ่งในอาเซียน
ตอนนี้เวียดนามคุยโม้อวดแล้วเขาเขาแนวนั้นอยู่แล้วถูกไหมฮะ แต่เราอะเราก็ไปต้องไปดันไปโมโหเขา อืม
เพราะฉะนั้นการคำว่าก้าวข้ามอาเซียนเราต้องชนะให้หมด
ไอ้พวกนี้เราต้องตีให้หมด ตีให้หมดหมายความว่าเราไม่ใช่พูดแต่ปากนะฮะ
เรื่องของคลาสฟุตบอลเนี่ยยังไอ้คำนี้ก็ยังใช้ได้ใช่ไหม
บาง คนเหมาะกับสโมสรโคตรดีเลยใช้ได้ดิ
แต่พอไปเล่นทีมชาติเนี่ยบางทีเขาก็เล่นไม่ได้
ไอ้พวกเนี้ยพี่ผ่านมาก่อนเนี่ยมันคือเรื่องของอะไรสภาพจิตใจเป็นหลักเหรอ
หนึ่งสภาพจิตใจสองการลงในสนาม
ครั้งที่แล้วสุพนัทเหมือนตาได้ลงบ้างไหมได้ลงแต่ ยี่สิบ นาทีสุดท้ายอะไรเงี้ยนะครับ
แต่พอปีนี้พอให้เขาไปลงสามสิบนาทีปังเขาทำได้เลยปึ้งปึ้งปึ้งปึ้ง
ความมั่นใจของของเด็กมันจะเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้ว
มันเริ่มจากการสร้างตรงนั้นแหละ ค่อยๆใส่ สร้างตรงนั้นครับ
ค่อยใส่ครับดูฮะเนวินไม่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยพอมันเก่งแล้วจะเอาลงสิบเอ็ดตัวแรกเลย

ตอนนี้จริงขึ้นมาเนี่ยชุดใหญ่ในสิบห้ามั้งไม่ถึงสิบห้า
ใช่ไหมฮะน้อยที่สุดอ่าอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยบ่มเพาะไปเรื่อย
ตอนนี้ร่างกายเขาได้แล้ว ถ้าทำร่างกายได้ขนาดนั้น คุณโดนเตะโดน tackle อะไรเงี้ยนะครับ
เขาสามารถ รองรับแรงกระแทกได้โอเค นะครับนั่นคือค่อยๆบ่มเพาะเข้าไป อืม
เพราะอะไร เพราะเราไม่ได้ลงเล่นเล่นเกมเกมจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในลีก
บางคนลงแค่สามสิบนาทีแล้วคุณจะเอา heart rate อะไรที่ไหนมามามามามาเล่นในเกมเก้าสิบนาทีที่เจอแบบแบบของจริงอะ
บางคนลงครึ่งแรกครึ่งหลังไม่ลงแล้ว หรือมีอาการบาดเจ็บ นะครับ
โอเคตอนนี้โค้ชหลักเขาเก็บตัวได้ผมว่าสิบวันนี้ก็ก็น่าจะโอเคอยู่
ลองลองมาดูว่าว่าน้องๆเนี่ยจะพัฒนาขึ้นไหมหรือจะเรียนรู้ระดับ ทีมชาติเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวรอ